เราจะพังทลายเรื่องกฎหมายกัญชาให้ได้ก่อน
เพราะณวันนี้กฎหมายปัจจุบันนี้
กัญชาสนชได้ได้ออกกฎหมายมาแล้ว
และกีดกั้นพี่น้องเกษตรกรโดยไปออกกฎหมายว่า
จะต้องให้นายทุนผูกขาดกัญชา
ถ้าไม่มีเงินสามสิบล้านจะไม่ได้ปลูกกัญชา
เพราะฉะนั้นเราจะเอา สามสิบ บาทปลูกกัญชาได้ต้นหนึ่ง

แต่กัญชาต้นสามสิบบาทกัญชาต้นหนึ่ง
และหก หกต้นไม่ เกินหกต้น อะ
และเราจะมีเงินนำเข้าประเทศไม่ต่ำกว่าสามแสนล้าน

รวยแล้ว รวยแล้ว รวยแล้ว กินทีเดียว รวย

ถึงจะ ทำได้ ครับ นี่ ไง นี่ไงนี่
นี้แหละที่ถามว่าจบยังจะได้มาประโยคนี้

เราต้องช่วยเหลือตัวเอง นะครับ เดี๋ยว
ไม่ใช่ว่าเอางบประมาณไม่รู้ยืมมาจากไหนอะไรยังไง

หาเงินก็ไม่เป็นอย่าอย่าปล่อยหมดอย่าปล่อยหมดอย่าปล่อยหมด